ไปติดตามเรื่องของฟุตบอลไทยในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ชัดเจนว่าจะเตะกันช่วงเดือนกันยายนถ้ามีความเป็นไปได้สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรามันสามารถจะควบคุมได้นะครับ
ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะก็มีการประกาศออกมาชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นก่อนช่วงเดือนกันยายนแน่นอนครับ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำหนดให้การแข่งขันไทยลีกกลับมาเตะกันเดือนกันยายนแล้วก็ไปจบฤดูกาลในเดือนพฤษภาคม
ปีหน้าล่าสุดครับสมาคมได้สรุปกฎเกณฑ์แล้วก็แนวทางแข่งขันฤดูกาลนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ยืนยันนะครับว่าจะเปิดตลาดซื้อขายนักฟุตบอลให้อีกหนึ่งรอบซึ่งมันต้องเปิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกรอบหนึ่ง
ซึ่งจะเปิดก่อนช่วงเดือนแข่งขันในเดือนกันยายนจะเริ่มขึ้นเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ด้วยกันก่อนจะกลับมาแข่งขันใหม่โดยให้สโมสรนั้นขึ้นทะเบียนนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันใหม่ได้โดยไม่จำกัดจำนวนและครั้งที่สองเนี่ยนะครับจะเปิดตลาดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับแล้วก็จำกัดโควต้าตามระเบียบของการ
สรุปคือนะครับก็คือไม่นับตลาดในรอบแรกไปเลยครับเหมือนกับปีนี้มีตลาดทั้งหมดสามรอบด้วยกันซึ่งสมาคมจะทำหนังสือถึงฟีฟ่าเพื่อขออนุมัติในการเปิดระยะเวลาตลาดซื้อขายนักกีฬาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ส่วนเรื่องของ
การนับผลการแข่งขันสี่เกมแรกของฤดูกาล สองพัน
ยืนยันมติเอกฉันที่จะให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
แข่งขันต่อนะครับจากสี่เกมแรกคือเตะนัดที่ห้าต่อเลย
จะยึดจากอันดับในตารางคะแนนของเล็กแรก
โดยสองอันดับแรกครับจะได้สิทธิ์เข้ารอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติ
และอันดับสี่จะได้สิทธิ์เล่นรอบคันเลือกรอบที่สอง
หากระบบการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ